คุณผู้ชมฮะเรามาติดตามคดีของภูมิกับโจ้กันต่อนะครับ
ไปดูบรรยากาศล่าสุดที่นครสวรรค์เพราะว่าทางรองผบตรซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่สอบปากคำค่ะ
ผู้กำกับโจ้ด้วยตัวเองได้มีการสอบเข้มแล้วก็เปิดเผยถึงเรื่องของการจะนำตัวไปฝากขังด้วยนะครับ
ดังนั้นติดตามจากทีมข่าวของเราคุณระวีการแก้ววิจิตร
รายงานจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์เชิญครับ

เดินทางมาสอบปากคำอดีตผู้กำกับโจ้
ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ด้วยตัวเองนะคะ
พร้อมกับเชิญครอบครัวของผู้เสียชีวิตในคดีนี้
มาทำการสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยค่ะ
เพื่อตรวจสอบว่ายังมีประเด็นไหนที่สังคมสงสัยแล้วก็มีความขัดแย้งกันอยู่ค่ะ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยภายหลังเข้าสอบปากคำพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลอดีตผู้กำกับโจ้
และร้อยตำรวจโท ธรณินมาศวรรณาว่าวันนี้จะมีการสอบสวนผู้ต้องหาเพิ่มเติมให้ครบทุกประเด็นที่สังคมสงสัยค่ะ
รวมทั้งให้ตำรวจกองปราบรามมาสอบสวนพ่อแม่และแฟนสาว
ญาติของผู้เสียชีวิตให้ครบทุกปากเพิ่มเติมด้วย
ขณะที่การสอบปากคำอดีตผู้กำกับโจ้และผู้กองธรณิน
ก็ยังคงให้การเหมือนเดิมนะคะตามที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อวานนี้
ส่วนประเด็นที่มีการเรียกรับเงินนั้นในคลิปวงจรปิดฉบับเต็มที่ตำรวจมี
ยังไม่พบหลักฐานที่บ่งชี้ได้ว่าจะมีการพูดคุยเรื่องของการรับผลประโยชน์
รวมถึงการสอบพยานก็ยังไม่พบในประเด็นนี้
ซึ่งสิ่งที่ตรวจสอบในคลิปนะคะก็ไม่มีความแตกต่างจากการเผยแพร่ในโลกออนไลน์ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้นิ่งเฉยค่ะพร้อมที่จะขยายผล
เพราะประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ยังค้างคาใจอยู่
แต่ในส่วนของข้อเท็จจริงนั้นจะไปกล่าวหาหรือยัดเยียดข้อกล่าวหาทันทีทำไม่ได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะประเด็นที่อดีตภูมิกับโจ้อ้างว่า
ลูกน้องได้ห้ามแล้วและขอรับผิดคนเดียวนั้น
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการห้ามจะช่วยบรรเทาโทษได้
เมืองต้นคาดว่าจะสามารถนำตัวอดีตผู้กำกับโจ้และผู้กองธรณิน

แต่หากยังมีประเด็นสงสัยก็อาจจะส่งตัวฝากขังในวันพรุ่งนี้
และเตรียมโอนสำนวนเข้ากองปราบราม

ปรากฏอยู่หรือไม่ ครับที่ว่าขัดแย้งนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์

เพราะว่ารองพบตรบอกว่ามีการสอบปากคำผู้กำกับโจ้
เขาก็ให้การเหมือนที่โฟนอินในการแถลงข่าวเมื่อคืนนี้นะครับ
ส่วนประเด็นการเรียกรับเงินการตรวจสอบจากคลิปนั้น
ก็ยังไม่พบหลักฐานบ่งชี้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
พูดถึงเรื่องรถรถทุกคันที่ใช้ในการหลบหนี
ก็ตอนนี้ตำรวจมีข้อมูลรถอยู่แล้วเนี่ยนะคะ

ซึ่งทางรองพบตรก็ยืนยันว่าให้เชื่อมั่นในขบวนการของตำรวจได้
ทีนี้คุณผู้ชมตอนที่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ
เพราะว่ามีพระพระอานนท์มาจากวัดในนครสวรรค์เนี่ยแหละค่ะ
ขับรถมาที่หน้ากองบังคับการตำรวจจราจรจังหวัดนครสวรรค์เลยนะ

มาเอาข้าวเอาน้ำที่บินทบาทเนี่ยมาให้กำลังใจผู้กำกับโจ้
แล้วพระอานนท์บอกบอกว่าติดตามข่าวมาตลอดเลย

ใช่ว่าผู้กำกับโจ้มีความเป็นลูกผู้ชาย
ยอมมอบตัวยอมรับผิดแทนลูกน้อง
ซึ่งอยากให้กำลังใจในฐานะเป็นผู้พิทักษ์สันติราช

ค่ะก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะ

อยากให้ภูมิกับมีกำลังใจ
ในฐานะที่เกิดมาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
เกิดมาเป็นคนไทยเกิดมาเป็น ลูกหลานไทย

ที่มันโกงชาติโกงบ้านเมืองโกงประชาชน

ครับมองในมุมมองของผู้เสียชีวิตนะฮะ
ผู้เสียชีวิตก็เห็นใจในฐานะเป็นคน
อาตมาเป็นพระ มีความเมตตาอยู่แล้ว ให้กำไร
นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปเรื่องของการสอบสวนหน่อยนะฮะ
เพราะรองพบตรเป็นผู้สอบปากคำเอง
ในฐานะที่เป็นประธานขี้คายคดีชุดนี้นะฮะ
บอกว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้

ที่ถูกเค้นสอบปากคำอย่างหนักนะฮะ
หลังจากนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเข้าสู่ขั้นตอน
ของการนำตัวฝากขังได้ภายในช่วงบ่ายนี้ทันหรือไม่นะครับ

แต่หากมีประเด็นสงสัยก็อาจจะฝากขังวันพรุ่งนี้ก็ได้
นี่เราสองคนก็เลยขออนุญาตรายงานต่อจากผู้สิทธิ์ข่าวเมื่อกี้

เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราก็ยังคงปักหลัก
รอรายงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์อยู่อย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะจากประเด็นที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ถึงการแถลงเมื่อวานนี้รวมถึงการที่ภูมิกับโจ้ได้เอ่ยปากได้ปริปากออกมา
บางคนมองว่าโอ้โหมันจะพลิกเกมหรือเปล่า
กลายเป็นว่าภูมิกับโจ้กลับไปเป็นพระเอกหรือเปล่า
คนที่เขียนข้อมูลนี้นะฮะก็คือคุณจักริจเพิ่มภูมิ
ภูเขาหนักกลายเป็นปุ๋ยเมฆเบาได้ไปซะงั้น
แล้วบอกว่าจากการให้สัมภาษณ์แบบโฟนอิน
ของภูมิกับโจ้พันธบรวจเอกทิติสัน
อุทธนผลจากข้อหาชะกัน
แต่ปรากฏว่าอาจจะพลิกกลับมาเป็นโทษที่เบาบางหรือเปล่า
เมื่อเขาอธิบายว่าแค่มีความประสงค์
เพียงจะรีดความจริงจากผู้ต้องหาเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็พลั้งพลาดไปจนทำให้ผู้ต้องหานั้นเสียชีวิต

ส่วนทนายจำเลยคือทนายของผู้กับโจ้เนี่ย

ทนายจำเลยเป็นคนที่โอ้โหพลิกเกมเก่งเหมือนกันหรือเปล่า
นี่นะครับเขาบอกว่าเรื่องนี้นะฮะภูมิกับโจ้เองพร้อมพวกเนี่ย
หลุดในคดีหนักหรือไม่
หนังชีวิตเรื่องนี้ต้องจับตาตอนจบให้ดี
นี่ก็เขาบอกว่าตรงใจ
โดนใจคนหลายคนประชาชนหลายคนที่ติดตามในคดีนี้นะครับ
ทีนี้ครับเมื่อเช้าผมได้โทรไปพูดคุย

ผู้การแต้มก็เป็นมือปราบยาเสพติด
เป็นมือสืบสวนสอบสวนมาก่อน
ผมถามหลายประเด็นเลยโดยเฉพาะประเด็นนี้แหละ
สังคมคาใจการแถลงข่าว
พูดออกมาจากปากของทางผู้กำกับโจ้เนี่ย
ว่าเอ๊ะ ผู้การแต้มคิดเห็นยังไง
ฟังเสียงของผู้การแต้มดีไหม
ผู้การแต้มพูดดีนะพูดดุเด็ดเผ็ดมันด้วยนะครับ
ผมจะเล่าข้อเท็จ พูดไหมคะ ลูกน้อง มาแจ้งผม ไอ้อย่างเงี้ยเอาละ
ก็ถามว่าเขาก็ทำการภาคเศษ
แต่การพากเศษเนี่ยกลับตอกย้ำเขานะ ว่าเขาเนี่ย
ได้กระทำความผิดจริงใช่ไหมฮะ

อันนี้คือคือคือเรามองเรามองสองมุม
อีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาใส่ทำไปเนี่ย
ไม่อยากให้คนนี้เห็นหน้าเขา

ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมล่ะเพราะว่าตอนคุณเข้ามาเนี่ย
เขาคุมหัวคุณอยู่แล้ว คุมหัวคนตายก่อนอยู่แล้ว
เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเห็นหน้าคุณเลยไอ้
อย่างเงี้ยมันก็ทำให้มัดตัว ผู้กำกับโจ้มากขึ้น

ใช้ถุงหกใบเนี่ยอย่างนี้มันมีเจตนาแล้ว
ถึงคุณจะปฏิเสธภาคเศษยังไง
มันใครก็ไม่รับฟังศาลก็ไม่รับฟัง
เพราะคุณมีเจตนาเลยและคุณยิ่งพูดว่า
คนร้ายเอานิ้วไปทำให้ฉีกขาด

แสดงว่าฉีกขาดคุณก็ต้องรัดให้มันมากขึ้นหรือไง
อืมครับ อย่างเงี้ยถึงคุณภาคเศษ มันก็ไม่พ้น
เพราะกรรมมันเป็นเครื่องชี้เจตนา
ทำได้หลายหลายชั้นเนี่ย ยังไงมันก็ตาย

เอาละก็มีผลดีผลทางเขาในลักษณะภาคเศษ
เพื่อเอางานเข้ามามาบอกแต่ในทางตรงกันข้าม
มากขึ้นในพฤติกรรมของคุณธิกษ์กระทำอืมครับเข้าใจไหมครับ
ครับ อันนี้เขาเขามองว่าเอ๊ะทนายฝั่งนู้นฝั่งผู้กำกับโจ้เนี่ย
ว่าเขาวางเกมมาดี คือคือเอาละทนายทุกคนเนี่ย
เมื่อเมื่อเป็นเป็นคนว่าความเขาก็ต้องวางงานวางเกมมาให้อะ
แต่คุณวางคุณคุณยิ่งผมว่าถ้าเป็นผมเป็นทนายนะ
ผมก็จะไม่จ้างทนายคนนี้ทนายเนี่ยต้องต้องต้องพยายามพูด
ให้ลูกความพูดน้อยที่สุด เพราะคำพูดของลูกความ ครับ
มันจะใช้เป็นพยานหลักฐานยันได้ในการพิจารณาของศาลหรือในการสอบสวน
ตอนแรกดูเหมือนดีแต่จริงๆแล้วการพูดมากเนี่ยมันมัดตัวคุณ ครับ
ท่านทนายถ้าทนายวางงานก็ถือว่า ผมผมไม่จ้างอะทนายอย่างนี้ ครับผม
นะครับผู้การแต้มก็สรุปเหมือนกันบอกว่าจริงแล้วทนายไม่ได้แก้เกมมาดีหรอก
แต่ว่าเป็นการแก้เกมผิดที่ให้ภูมิกับโจ้พูดมากยิ่งพูดมากยิ่งเข้าตัวนะครับ
แล้วก็บอกว่าการแถลงครั้งนี้ ถ้าจะถือว่าเป็นผลดีของภูมิกับโจ้ไหม
ก็ดีนะดีที่เขาได้พูดดีที่เขาได้ภาคเศษ
ดีที่เขาได้แก้ต่างแก้ตัวแบ่งรับแบ่งสู้ไปแต่ไอ้การพากเศษของเขามันกลับมัดตัวเขาเอง
ค่ะ นี่ผู้การแต้มบอกแบบนี้นะครับทีนี้มาถึงอีกคนหนึ่งคุณวิชามหาคุณ อืม
วิชามหาคุณนะฮะก็ได้มีการทั้งโพสต์แล้วก็ได้มีการพูดถึงคดีนี้เหมือนกันนะครับ
เกี่ยวกับการนำถุงดำมาคลุมหัวของผู้ต้องหาถือว่าเป็นเจตนาฆ่าหรือไม่
เรื่องนี้คุณวิชามหาคุณบอกว่าผู้กระทำย่อมเล็งเห็นผลเพื่อให้ผู้ถูกกระทำขาดอากาศหายใจ อืม
นั่นแสดงอะไรล่ะอาจารย์วิชาเนี่ยก็ยกคดีเก่าขึ้นมา ใช่ค่ะ
นั่นแสดงว่าคุณเห็นผลในการที่จะทำให้เขาขาดอากาศหายใจและมันถือว่าเป็นการเจตนาฆ่า
การกระทำมันฟ้องทั้งหมดนะครับเป็นการกระทำที่ร้ายกาจ
เหมือนเป็นพายุร้ายพังทุกอย่างและพังองค์กร คุณ
อาจารย์วิชายังบอกนะเห็นด้วยกับการที่จะต้องปฏิรูปตำรวจ
และการสอบสวนปฏิรูปการสอบสวนควบคู่กันไปด้วย
ฟังเสียงอาจารย์วิชาหน่อยแล้วกันนะฮะ ศาลฎีกาเคยวินิจฉัยไว้ในคำพิพากษา
ที่ ห้าสามสามสอง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบ
บอกว่าตำรวจที่ใช้วิธีการนี้นะในการสอบสวน
แล้วก็พยายามอ้างว่าไม่ได้เจตนาฆ่าเนี่ยนะ
แค่ทำร้ายแล้วก็เป็นผลให้ให้ตายถึงแก่ความตาย
ศาลฎีกาบอกว่าการที่คุณเอาถุง
ซึ่งขาดอากาศหายใจเนี่ย เอาไปครอบหัวเขานะ
ก็แสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าคุณย่อมเล็งเห็นผล ว่าเขาจะขาดอากาศหายใจและตายได้
เพราะฉะนั้นจึงวางหลักไว้ในคดีนั้นว่า จำเลยจึงมีเจตนาฆ่า
ชัดเจนไหมอันนี้ อ่านี่แหละฮะอาจารย์บอกชัดเจนไหม
เพราะอาจารย์ยกคดีต่างมาให้ฟังกันเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ
ใช่ค่ะคือที่เราฟังแถลงเนี่ยเราได้ฟังจากผู้กำกับโจ้
ที่บอกว่าการกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก ครับ
แต่ทีนี้เรายังไม่เคยฟังจากปากของตำรวจอีกหกนายที่เหลือ
ผู้ต้องหาอีกหกนายนะ ใช่ค่ะว่าเคยก่อเหตุแบบนี้ไหม
แต่ทีนี้คุณผู้ชมนักข่าวของเราเนี่ยได้มีโอกาสไปเจอวัยรุ่นในพื้นที่
เขาให้ข้อมูลกับเรามาข้อมูลนี้เนี่ยบอกว่าเขาเนี่ย
เคยโดนตำรวจปราบปรามยาเสพติดชุดเนี้ย มีการเรียกไถเงิน ครับ อ้าว
รีดเงินเป็นพฤติกรรมที่เคยเกิดแล้วสิ เคยเกิดขึ้นแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นวัยรุ่นคนนี้เขายังไม่ถึงขั้นขนาดโดนซ้อม
คือตอนนี้ ในโลกโซเชียลก็มีการพยายามที่จะขุด
ประเด็นเรื่องของตำรวจชุดนี้ว่าเคยรีดไถเงิน
ในการจับกลุ่มปรับปรามยาเสพติดครั้งอื่นหรือไม่
ใช่ค่ะแล้วเอาจริงนะคนที่เขาเคยโดนเนี่ยค่อยทยอยออกมาโพสต์
เอาหลักฐานเอารูปมาบ้างเอาคลิปมาบ้าง
นี่ค่ะที่นักข่าวของเราไปเจอได้พูดคุยกับวัยรุ่นในพื้นที่เนี่ยนะคะ
เขาเปิดเผยพฤติกรรมหนึ่งในชุดตำรวจปราบปรามยาเสพติด
นั่นก็คือดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียวหรือว่าดาบโบ้
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามที่สภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ยนะ
โดยวัยรุ่นคนนี้เขาบอกว่าดาบโบ้เป็นที่รู้จัก
คือเป็นคนที่รู้ทุกซอกทุกมุมในพื้นที่รับผิดชอบ
รู้เรื่องบ่อนการพนันรู้เรื่องคนค้ายาไม่ว่าจะเป็นรายย่อยรายใหญ่
แล้วเวลาที่มีการจับกลุ่มเนี่ยนะคนนั้นเนี่ยเขาจะโดนรีดไถเงิน
ถ้าเกิดผู้ต้องหาไม่ยอมเนี่ยก็จะโดนขู่ว่าจะฟ้องที่ทำงานบ้าง
จะให้คนอื่นรู้บ้างอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย
กรณีของนายมาวินเนี่ยนะคะ ก็เคยโดนจับแล้วก็เคยโดนรีดเงินมาแล้วเหมือนกัน
ก่อนจะมาโดนจับครั้งล่าสุดแล้วก็ถูกใช้ถุงคลุมจนเสียชีวิตนะคะ
วัยรุ่นคนนี้เขาบอกว่าตัวเขาเองก็เคยโดนเหมือนกัน
นี้นี่แหละมาจับเขาเพราะว่าเขาเสพกัญชาหลายปีแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยโดนเรียกเงินด้วยโดนเรียกเงินห้าพันบาท
กับการไม่ถูกดำเนินคดีแต่ตอนนั้นน่ะยังไม่ถึงขนาดที่ผมจะถูกทำร้าย

เรียกไปตรวจฉี่ใช่ไหมครับเขาก็จะ พอสมมุติหาสารเจอว่าเราฉี่ม่วงมีสารอะไรเงี้ย เขาจะให้เราไปคุยก่อนว่า
เรายอมเสียได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่บ้านกาแฟครับ อืม ค่ะ
เราก็ไปเรียกไปคุยทีละคนคุยทีละคน อืม

โบนี่แหละครับ ตัวดีนะครับ ดาบโบนี่จะรู้ทุกอย่างว่าบ่อนในนครสวรรค์นี่อยู่ตรงไหน มีบ่อนมีอะไรนี่ดาบโบคนเดียวนะครับ ที่จะรู้หมดทุกอย่าง อืม ค่ะ
คุณผู้ชมเป็นข้อมูลจากวัยรุ่นในพื้นที่
เราต้องมีการแปลงเสียงหน่อยนึงนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาโดนรีดไถเงินแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี

คนที่เคยโดนบางคนก็บอกว่านอกจากเสียเงินแล้ว
ยังโดนจับติดคุกด้วยอันนี้ก็มีเหมือนกัน
ซึ่งวัยรุ่นคนนี้เนี่ยเขาบอกด้วยนะว่าที่โรงพักนี้เขาแบ่งหน้าที่กันค่ะ
แบ่งสายเลยใครจะดูแลสายไหน
ตำรวจคนนี้ดูแลสายเสพติดสายยาเสพติด

แล้วก็มีตำรวจอีกสองสามคนดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ
สัยบ่อนการพนันกับพวกรถดินเนี่ยค่ะ

วงการตำรวจวงการปราบยาวงการรถหรูวงการอะไรก็ตามนะครับ

วันนี้ทนายเดชาไปตามนัดคุณเขานัดสิบเอ็ดโมง

หลังจากที่เมื่อวานทนายเดชานั่งฟังภูมิกับโจ้
มีการโฟนอินเข้ามาแล้วภูมิกับโจ้ก็พูดถึงประเด็นหนึ่ง

คือทนายเดชาก็พูดถึงกรณีของภูมิกับโจ้ที่เมื่อวาน

และมีนักข่าวถามเกี่ยวกับเรื่องมีทนายตลบหลังหรือเปล่า

ตบทรัพย์รอบสองหรือเปล่า
เขาบอกว่าซับซ้อนเป็นชั้นที่สองหรือเปล่านะครับ
แล้วภูมิกับโจ้บอกว่าไม่มีเรื่องแบบนั้น
ทีนี้ทนายเดชากิติวิทยานันต์หลังจากได้ฟังแล้วบอก
นี่ไง ภูมิกับโจ้พูดออกมาแบบนี้แล้วไง
ทนายตั้มจะว่ายังไงก่อนหน้านี้เหมือนจะกล่าวหา
ว่าผมไปตลบหลังรีดทรัพย์กับทางภูมิกับโจ้อีกทีหนึ่งนะฮะ
ฟังเสียงของทนายเดชาไม่รู้วันนี้จะมีเสียงเห่าห้องหรือเปล่านะ
ฟังเสียงหน่อยฮะ
หรือมอบตัวมาแล้วก็ยืนยันชัดเจนว่าผมไม่ได้ไปตบทรัพย์กับผู้กำกับโจ้ เพราะฉะนั้นการปล่อย fake news นั้นเป็นอันตรายต่อสังคมเป็นการใส่ร้ายผู้อื่นโดยขาดความรับผิดชอบตัวเองเป็นทนายความเป็นบุคคลมีชื่อเสียง นะย่อมเห็นแล้วว่าการกระทำแบบนั้นย่อมจะทำ
ให้เกิดการแพร่กระจายจำนวนมากนะนอกจากโพสต์แล้วนายสิทธายังได้ส่งข้อความจากกล่องข้อความ ที่มีข้อความเต็มไม่ได้ปิดคำว่าทนายคลายทุกข์
ไปยังกลุ่มทนายความและสื่อมวลชนจำนวนมาก จนมาสัมภาษณ์ผม และกระจายข่าวแล้วคนก็มาคอม
ด่าผมในโซเชียลมีเดียจำนวนมากว่าเป็นทนายโจรนะครับ โอ้ เนี่ยฮะซึ่งจริงๆที่ทนายเดชามาที่นี่
เพราะว่าเขานัดหมายกันไว้อยู่แล้วบอกว่า สิบเอ็ดโมงจะมา

ใช่เพราะว่าพอหลังจากที่ผู้กำกับโจ้มีการโฟนอินแถลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ทนายเดชารีบโพสต์เลยบอกว่าผู้กำกับโจ้ให้สัมภาษณ์ชัดเจน

พรุ่งนี้ผมจะแจ้งความดำเนินคดีกับทนายสิทธา สิบเอ็ดโมงสนโคคราม

มาถึงจริงๆนะครับอะทีนี้ครับนอกจากนี้ทนายเดชายังเผยว่าหลังจากนี้
ผมจะเดินทางไปยื่นหนังสือที่สภาธนายความด้วย
เพื่อให้ตรวจสอบมัญญาติทนายความของทนายสิทธา
ทนายเกิดผลและทนายรณรงค์ด้วยนะฮะ
กลายเป็นสะเทือนวงการทนายเหมือนกัน
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับทนายสิทธาหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีม

ผู้ที่เผยแพร่คลิปวิดีโอตำรวจสพเมืองนครสวรรค์
จนเป็นข่าวเป็นคราวออกมานะครับ
ก็โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กบอกว่า
กังวลความปลอดภัยของทุกคนที่ส่งข้อมูลและคลิป
ฆาตกรรมผู้ต้องหาให้ตน
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้าง
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ทนายตั้มยังพิมพ์ใต้โพสต์นี้บอกว่า

เพราะถ้าเดชาแน่ใจว่าจะชนะผม

เพื่อนว่าคำบอกเล่าของฆาตกร
กับคำบอกเล่าของตำรวจชั้นผู้น้อย

คำพูดใครน่าเชื่อถือกว่ากัน

โพสต์เฟซบุ๊คเหมือนกันถึงคดีภูมิกับโจ้บอกว่า

เผยแพร่คลิปยังบีบน้ำตาอยู่เลย
หนีไปเขียนเรียงความไม่เนียน
ไปเรียนมาใหม่นะฮะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทนายเขาสู้กันต่อเอง